อีกคดีที่ต้องตามกันต่อกับคดีชายชาวไต้หวันคุณผู้ชมฮะ
ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
อยู่ที่โรงแรมในซอยอุดมศุกร์สิบเจ็ดเมื่อสิบหกพฤศจิกายน

แต่ความคืบหน้าล่าสุดคือพอไปดูในห้อง
ไปเจอตู้เซฟใช่ไหมที่เรารายงานไป

ซึ่งเป็นของกลางที่ตรวจยึดมาได้ในห้องพัก

เชื่อว่าข้างในอาจจะมีทรัพย์สินอยู่แล้วก็มีพยานด้วยคุณผู้ชม
พยานคนนี้เป็นญาติของผู้ตายครับมาร่วมสังเกตการณ์การเปิดตู้เซฟด้วย
ตู้หนึ่งก่อน ตู้เซฟตู้ที่หนึ่งเจอ แบงค์สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับ
แต่แบงค์ปลอมนะคุณผู้ชมฮะ มีทั้งแบงค์ปลอมและอุปกรณ์พิมพ์แบงค์ปลอมครับ
เช่นไอ้แผ่นอลูมิเนียมแป้นพิมพ์ธนบัตรแล้วก็กระดาษสีเขียวและสีดำขนาดเท่า แบงค์จริงเลย
มีเตารีดด้วยแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอยู่ข้างในครับ
ตู้แรกผ่านไปส่วนตู้ที่สอง โล่งไม่มีอะไรครับ
หลังจากตรวจสอบตู้เซฟเสร็จแล้วพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำ
เรื่องของการจับกุมตัว คนร้ายแล้วก็ผู้ร่วมขบวนการที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
จับมาได้แล้วสองคนยังเหลืออีกสองที่อยู่ระหว่างตามคุมตัวมาดำเนินคดี
ครับ จากการตรวจสอบตู้เซฟก็เจอแบงค์ปลอมสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ
ที่รายงานไปมีอุปกรณ์ปลอมแปลงมีแป้นพิมพ์นะคุณผู้ชม
อินเดียก็เจอครับ ที่สหรัฐอเมริกาก็เจอเมื่อปีที่แล้วครับตำรวจเลยสันนิษฐานไว้ว่า ค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตก็คือชายชาวไต้หวัน อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้หรือไม่อย่างไร
แล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งครับ
ส่วนการสอบสวนญาติผู้ตายเขาอ้างว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแบงค์ปลอมเนี่ยมาอยู่ในตู้เซฟได้ยังไง
นอกจากนี้ครับญาติอยากให้ตำรวจตามหาโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตของผู้ตายที่มันหายไปเนี่ยตามกลับคืนมาให้ได้
เดี๋ยววันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยคุณผู้ชมฮะญาติของผู้ตายจะไปติดต่อขอรับศพ
ไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดบางนานอกครับ แล้วจะส่งกระดูกกลับไต้หวันต่อไปนะครับ อืมนะครับ